คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมกันหน่อยต้องชื่นชมร้านอาหารร้านนี้จริงๆร้านครัวแม่บุญรัตน์ที่นครปฐมค่ะคือทางร้านเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนนึงนะคะเดินผ่านมาที่หน้าร้านก็มองเข้ามาในร้านเหมือนลังเลลังเลจะสั่งอะไรดีทางร้านก็ถามว่าจะรับอะไรดีผู้ชายคนนี้บอกว่าขอแค่ข้าวเปล่าหนึ่งจานทางร้านก็งง
ว่าอ้าวแล้วจะกินกับอะไร ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่มีเงิน มีเงินแค่ สิบห้า บาท เดี๋ยวขอกินกับน้ำปลาพริกที่ร้านได้ไหม คือที่ร้านจะมีน้ำปลาพริกให้ฟรีๆอะค่ะ คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้ครับ

นี่คุณผู้ชมคะ เสียงท้ายคลิปทางร้านบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย
มีสิบห้าบาทใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเอากะเพรามาให้พี่เขากินด้วยสิ
เพราะจะกินแค่ข้าวเปล่ากับน้ำปลาค่ะ
คือตอนที่เนี่ยฮะเหมือนกับ ลูกจ้างแม่ค้าแม่ครัวด้านในถามใช่ไหมบอกเอาอะไรไหม

ค่ะก็เลยแบบกะว่าเดี๋ยวกินข้าวเปล่ากับน้ำปลา
เอาเพราะมีน้ำปลาวางอยู่บนโต๊ะเห็นไหมคะน้ำปลาพริกอะ คุณวนิดาสายอุทัยอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นเจ้าของร้านนะคะ ครัวแม่บุญรัตน์โพสต์คลิปนี้ใน ติ๊กต็อก ค่ะแล้วก็บอกว่า
ข้าวหนึ่งจานสำหรับบางคนอิ่มมากมาย คุณวนิดาเปิดใจเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะคะ
วันนั้นลูกค้าผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้ค่ะ
เดินผ่านหน้าร้านหลายรอบแล้วนะพี่อุ๋ย
หลายรอบค่ะแล้วก็ยืนเฉง้อมองเข้ามาในร้าน

พนักงานของร้านก็เลยถามว่าจะรับอะไรดีคะ
ลูกค้าก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าขอข้าวเปล่าหนึ่งจาน
ก็เลยถามย้ำอีกครั้งแล้วก็ไปตักข้าวเปล่ามาให้
ถามลูกค้าว่าแล้วจะกินกับอะไร
คำตอบที่ได้ก็คือลูกค้าบอกว่ากินกับน้ำปลาพริกของที่ร้าน
เพราะมีเงินแค่สิบห้าบาท
พนักงานในร้านบอกว่าสบตากับลูกค้าแล้วใจหายเลยนะคะ
ทางเจ้าของร้านก็เลยเนี่ยผัดกระเพราให้เลยไม่เก็บเงินสักบาทเลยค่ะ
ลูกค้าคนนี้นั่งกินจนเกลี้ยงจาน
แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณทางร้านนะคะ
ปกติแล้วทางร้านถ้าข้าวกะเพราก็จะคิดประมาณสี่สิบบาทนะคะ

แล้วก็โพสต์คลิปนี้ลงโซเชียล
ไม่คิดว่าคนจะมาแสดงความคิดเห็นชื่นชม
และให้กำลังใจทางร้านมากขนาดนี้ ลูกค้าก็สั่งข้าวเปล่าหนึ่งจาน แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็คิดว่าอ๋อลูกค้าน่าจะมีกับข้าวมาทานเองแคชเชียร์ถามว่ากินกับอะไร แล้วเขาก็ตอบว่าพริกกับปลา คือลูกค้ามันสมควรที่ได้ทานกับข้าวแบบนี้ เราก็เลยตัดสินใจสั่งข้าวผัดกะเพราให้เขาทาน ก็คือทานเป็นผัดกะเพราของที่ร้านไปค่ะ แล้วก็ที่ร้านก็ไม่
ของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้จ่ายได้เยอะ
แต่สำหรับบางคนเขาใช้ได้เป็นอาทิตย์อย่างนี้
อย่างสิบห้าบาทอย่างนี้เขายังมาสามารถสั่งที่จะกินกับพริกน้ำปลาได้
คือเขาก็ยังเหลือห้าบาทอย่างนี้

จริงเลยนะเงินสิบห้าบาทของลูกค้าท่านเนี้ย
คือเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีความหมายมากจริงนะคะ
คุณวันนิดาเจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าคนนี้
ปั่นจักรยานผ่านหน้าร้านเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
เพราะว่ามาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันค่ะ
ก่อนวันจะเข้ามากินข้าวที่ร้านเป็นครั้งแรก
ก็คือ ยี่สิบสี่ มกราคมตอน สิบเอ็ดโมงสิบเจ็ด นาที
ก็เลยคุยกันก็เลยถามอะค่ะ
ทางลูกค้าบอกว่าอ๋อที่ปั่นจักรยานผ่านหน้าร้าน
ก็เพราะว่าเขาต้องปั่นจักรยานเพื่อไปขึ้นรถไฟฟรี
ไปพระรามสองไม่มีเงิน
คล้ายกับว่าน่าจะทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณวนิดาก็เลยบอกว่า
ถ้าผ่านมาอีก ครับ เดี๋ยวจะเรียกเข้ามากินข้าวฟรีอีกนะ
เดี๋ยวจะชวนให้มากินข้าวฟรีที่ร้านอีกนะ
นั่งอยู่ด้านในนู่นนะฮะคุณวนิดาเจ้าของร้านใช่ไหม

พอ ลงคลิปไปคนมาทักคนมาทักเยอะเลยครับ
แล้วมีคนมาถามหาญาติ
คนส่งภาพมาให้ดู

บางคนฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้
บอกถ้าลูกค้าคนนี้มาที่ร้านอีก
ถามหน่อยว่า มีญาติ อยู่แถว รังสิต ไหม อดีตอาจจะเคยทำรป ภอยู่ อื
คนมาถามหาว่าเป็นญาติเขาอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคนที่ถามว่าลูกค้าคนนี้เป็นญาติเขาหรือเปล่า
ก็เพราะว่าเขามีหลานชายคนนึง
หายไปเป็นปีแล้วแล้วก็เลยเห็นข่าวนี้

ลักษณะคล้ายหลานเขาที่หายตัวไปมาก
ก็เลยถามมาทางร้านแหละค่ะว่าเอ๊ะมีเบอร์ติดต่อไหม
ให้ถามเขาหน่อยนะถ้ามาอีกทีว่ามีญาติอยู่แถวรังสิตไหม
ทีนี้นะคะก็ต้องชื่นชมทางร้าน
งั้นขอฝากร้านนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เผื่อใครจะไปอุดหนุนคุณวันนิดาค่ะ
พิกัดร้านอยู่ในปั๊มน้ำมันปตทควายสามควายเผือก

ร้านครัวแม่บุญรัฐบายเจนนี่ส้มตำปากปลาแดก
ฝากไปอุดหนุนและไปให้กำลังใจทางร้านด้วยค่ะ